คุณผู้ชมขอเริ่มต้นบันเทิงไทยรัฐนะคะ
กับความอ่อนช้อยสวยงามของนางเอกหน้าหวานคนนี้นะคะ

ล่าสุดนะคะขึ้นเวทีรำบวงสวงพญานาคเมื่อวานนี้เองค่ะ

คุณผู้ชมดูภาพนะคะต้องบอกว่าพี่เชอรี่ของเราเนี่ยสวยจริงนะคะ

งามเหมือนหลุดออกมาจากนางในวรรณคดีแบบนั้นเลยล่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้พี่เชอรี่เข็มอับสอมสวมบทบาทนางรำนะคะ
ร่วมบวงสวงถวายพ่อปู่พญานาคคุณผู้ชมดูภาพสิคะ ค่ะ
สวยคือแบบนึกว่าเล่นละครอะ
นึกว่านางในวรรณคดีคุณผู้ชมนะคะ
เป็นการรำวงสวงถวายพ่อปู่พญานาคองค์พญาศรีสัตนคราชนี่แหละค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชบริเวณริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนั่นเอง
บรรยากาศมาเนอะความโครงความขลัง
โอ้โหคุณผู้ชมมีนางรำอีกพันกว่าชีวิตนะคะ

ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงนะคะ
จากนางรำรุ่นใหญ่ค่ะไปดูรุ่นจิ๋วกันบ้าง
วันนี้วันพระใหญ่นะคะอยากให้ดูเด็กหญิงท่านนี้

เกลลูกแม่ชมคุณผู้ชมจัดเต็มเหมือนกันนะคะ
ลายดอกสีชมพูหวานแหววนะคะพร้อมมวยจุกผมคล้องดอกมะลิ
คือบอกนะคะแม่ชมบอกว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะก็เลยจัดซะหน่อยค่ะ
แฟนคลับพี่ป้านะอาเข้ามาชมกันใหญ่นะคะ

น่ารักจริงคุณผู้ชมแบบจุ้งปุ๊กอะเนาะ

น้องเอบิเกลลูกสาวแม่ชมเนี่ยกำลังจะได้เป็นดาราท่านหนึ่ง

ฉันสอบถามพี่เคนธีรเดชมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับเชิญกับละครเรื่องซุปตา
สองห้าห้าศูนย์ สามเดือน
เป็นดารา สามเดือนใช่คุณผู้ชมนะคะ

แต่ว่าวันนี้โอ้โหแบบบรรยากาศอบอวนจริงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวแค่นี้แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคุณผู้ชมนะแม่คุณผู้ น่ารักตะมุตะมิ